กางเต็นต์เสร็จสักทีแล้วเนี่ยแต่อะไรมันคันยิบยิบยิบไปหมดเลยเนี่ย
คุณผู้ชม อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวยามเช้ามาเจอกันวันจันทร์ที่สามสิบธันวาคมนะคะ
หลายคนวันนี้ไม่ได้ทำงานแล้วใช่ไหมไปเที่ยวท่องเที่ยวกันที่ไหนกันบ้าง
ก็อย่าลืมติดตามดูสภาพอากาศกันก่อนเพราะว่าจะได้เตรียมพร้อมรับมือกันนะคะ
ก็ต้องเตือนคุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะใครก็ตามนะคะ
ไปท่องเที่ยวภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนช่วงนี้
อากาศเย็นบางพื้นที่อากาศหนาวหนาวจัดก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
เดี๋ยวจะป่วยข้ามปีไปเที่ยวไม่สนุกนะคะ
แต่ว่าใครที่อยู่ภาคกลางนะคะหรือว่ากรุงเทพมหานคร
รวมถึงภาคอีสานตอนล่างนี้นะคะอากาศก็จะค่อนข้างร้อนหน่อย
พื้นที่นะคะสีแดงสีส้มเข้มเลยแบบนี้
หาร่มกันเอาไว้ก็ดีหรือจะเป็นผ้าพันคอหรือเสื้อ
ปกป้องร่างกายของเราจากแดดรวมไปถึงทากันแดดด้วยนะคะ
เพราะว่าทั้งอากาศหนาวอากาศแห้งอากาศร้อนด้วย
อาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของผิวหนังทำให้เกิดการระคายเคืองหรือว่าผื่นคันได้
ส่วนพ่อแม่พี่น้องภาคใต้นะคะคุณผู้ชม
ช่วงนี้ฝนไม่มากประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่

พ่อแม่พี่น้องชาวเรือก็ยังคงเดินเรือได้
แต่ว่าภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยแถบตอนล่างนี้นะคะ
ก็อาจจะมีฝนตกแล้วก็มีคลื่นสูงได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร

สำหรับใครก็ตามค่ะที่ตัดสินใจจะเข้าป่าไปหาธรรมชาตินะคะ
ก็เฝ้าระวังเรื่องของสภาพอากาศ
เรื่องของไรอ่อนหรือพวกยุงต่างที่จะมาทำร้ายทำลายสุขภาพ
แต่คุณผู้ชมคะจะไปที่ไหนก็ตามดูกันก่อนดีกว่าเรื่องของสภาพอากาศนะคะ
คาดการณ์ให้คุณผู้ชมจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ตลอดทั้งสัปดาห์คือสามสิบธันวาคมข้ามปีไปถึงสามมกรานะคะ
ภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส

อุณหภูมิบนยอดดอยต่ำสุดประมาณหกองศาเซลเซียส
ส่วนภาคอีสานอุณหภูมิลดลงเช่นกัน สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ยอดภูเนี่ยต่ำสุดที่เก้าองศาเซลเซียส

ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิลดลงเท่าๆกัน หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส

ภาคใต้ทั้งฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตะวันออกนั้น
ก็มีฝนตกประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบ

อย่างไรก็ตามเฝ้าระวังเรื่องของสภาพอากาศที่จะแปรปรวน
วันนี้ลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขในช่วงปีใหม่นี้นะคะ
สวัสดีค่ะ โอ้โหเต็นท์นอนคนเดียวมันก็ใหญ่มากนะ